เรื่องของความรักเนาะถ้ามันมีแค่คนสองคนมันก็ยังโอเค
แต่พอมีคนที่สามเข้ามาทีไรมันมีเรื่องทุกทีเลยนะคะ
ล่าสุดฝ่ายชายสองคนมีผู้หญิงหนึ่งคนฝ่ายชายนัดดวนปืนกัน
สุดท้ายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตเลยนะคะ
นี่ค่ะ ตำรวจสนบางเสาธงลงพื้นที่ตรวจสอบ
มีผู้เสียชีวิตอยู่ในซอยปากน้ำฝั่งเหนือนะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบศพนายสันตินิ่มเต็มวัยสี่สิบสามปี
สภาพนอนหงายจมกองเลือดนะคะ
ทะเบียนสองขอไข่นอนเนห้าเก้าหกศูนย์กรุงเทพมหานครทับอยู่
นายสันติถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมเข้าราวนมขวาหนึ่งนัด

มีกระสุนในรังเพลิงถูกยิงไปหกนัดก็คือหมดแม็กซ์เลยนะคะ
แล้วก็ห่างไปเล็กน้อยมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่หนึ่งปลอกด้วย
กู้ภัยช่วยเหลือเบื้องต้นแต่ก็สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ

ก็คือนายสุชาติศรีกษิกรหรือนายหยิกวัยห้าสิบหกปีค่ะ

คือนายสันติผู้ตายเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับภรรยาของนายสุชาติ
เคยเตือนแล้วเคยคุยกันหลายครั้งแล้ว
ครั้งล่าสุดนี่นัดมาเคลียร์กันแล้วก็เลยมีการยิงกันเกิดขึ้น
นางวันดีมาปากลัดในผู้เห็นเหตุการณ์นะ
เธอบอกว่าเธอเพิ่งเลิกงานที่โรงพยาบาลสิริราช

ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามปกติเห็นคนเจ็บนอนอยู่กับพื้น
แล้วก็มีจักรยานยนต์ทับอยู่ก็นึกว่ารถล้มจะเข้าไปช่วย

ค่ะพอดีขี่รถเลิกงานจากศรีราชมา
แล้วเลี้ยวมาปุ๊บเห็นเขานอนกองอยู่แล้ว

ทีนี้พอจะจับตัวเขาเห็นเลือดเห็นปืน
ก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งกับหนึ่งหกหกเก้าค่ะ
ตอนแรกไม่เห็นนะคะคือมันโดนบังอยู่
พอจะจับตัวเขาแต่ยังไม่ได้จับนะ
เห็นเขาร้องแล้วก็เลยเห็นเลือด

ก็นอนโดนรถทับอยู่อะค่ะทับขาอยู่
ก็นึกว่าเขาเจ็บเพราะรถทับไงเห็นเขาร้อง
ล่าสุดนายสุชาติมือปืนติดต่อขอมอบตัวแล้วนะคะ

ก่อเหตุจริงสาเหตุมาจากเรื่องชู้สาวนี่แหละ

พยายามไปจีบภรรยาวัยยี่สิบปี

จนมีปัญหากระทบกระทั่งกันมาหนึ่งเดือนแล้ว

แล้วนายสันติคนตายนั่นแหละ
หยิบปืนจุดสามแปดยิงใส่นายสุชาติ

นายสุชาติก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปที่บ้านพัก

คือถ้าขี่ไปบ้านพักแล้วจบตรงนั้นก็คือจบนะ
เขาขี่กลับไปเอาปืนที่บ้านพัก

แล้วก็เจอนายสันติอยู่หน้าปากซอยปากน้ำกระจมทองเจ็ดพอดี

อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ

อดีตแฟนสาวนายสุชาติมือยิงวัยยี่สิบปี

เธอเลิกกับนายสุชาติไปแล้วตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่นายสุชาติไม่ยอมเลิกแล้วก็ตามราวีมาโดยตลอด
จนเธอเริ่มคบหากับนายสันติค่ะครับ
ต่อมาพอนายสุชาติรู้ว่าเธอเริ่มคุยกับผู้ชายคนใหม่
ก็ยิ่งราวีหนักเลยคราวนี้ข่มขู่จะทำร้าย
ส่งข้อความมาโทรมาข่มขู่บอกถ้าไม่กลับมาคืนดีมีเรื่องแน่
แล้วมีการถึงขั้นข่มขู่แม่ของเธอด้วยนะคะ
จนกระทั่งสิบมีนาคมแม่บอกไม่ไหวแล้วล่ะ
ว่าลูกกลับไปคืนดีกับสุชาติเถอะเขาก็เป็นคนดีนะ
คอยดูแลจุนเจือช่วยเหลือลูกมาตลอด
ไม่งั้นสุชาติก็จะตามราวีแบบนี้ไปเรื่อย
ซึ่งนายสุชาติอ้างกับเธอบอกว่าขอแค่กลับมาครั้งนี้

แล้วก็จะไม่เกี่ยวข้องอะไรกันอีกน้อยคือแบบ

เธอก็เลยบอกว่าอะอย่างนั้นก็ได้

แล้วก็จะไปเคลียร์ใจกับนายสุชาติว่าให้เราเลิกลากันแต่โดยดีเถอะ
แต่พอไปถึงนายสุชาติกลับจับเธอมัดมือมัดเท้า
เอามีดขู่จะปาดคอเธอและขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
เธอบอกเธอเสียความรู้สึกมาก

แจ้งความก่อนแล้วยังตามราวีไม่เลิก

ทำให้เธอกับแม่มีปัญหากันด้วย
แล้วเธอก็รู้สึกว่าเออเธอโตแล้วทำไมเธอไม่สามารถตัดสินใจชีวิตของตัวเองได้

แต่คือตอนนั้นที่คุยกันไว้คือว่าถ้ากลับไปจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน
คือเขาอยากให้เห็นแค่หนูว่าอยู่ตรงนั้น
หนูก็เลยเลือกที่จะกลับไปใช่ไหมว่าให้มันจบ
แต่ทีนี้เหมือนกับว่ากลับไปแล้วนั้นมาเขาไม่จบไง
เขาเรียกหนูขอไปมีเพศสัมพันธ์ด้วย
แล้วหนูบอกว่าหนูไม่มีอารมณ์แบบว่าหนูมีคนอื่นแล้ว
ปล่อยหนูไปเถอะอยู่กันอย่างนี้เป็นเพื่อนมองหน้าไว้ดีกว่า

พอหนูออกไปคุยเขาก็กระชากหนูเข้าไปที่ห้องเขา

ไปห้องเขาก็จับหนูแก้ผ้าเอาเชือกมัดมืออะไรอย่างนี้
แล้วก็เอามีดมาจะปาดคอหนูอะไรอย่างนี้
เขาหาว่าเนี่ยมึงทำกูแค้นมากอะไรอย่างนี้
สาเหตุที่เลิกก็คือหนูเบื่ออะไรอย่างนี้
แล้วคือหนูยอมรับว่าตอนนั้นหนูติดการพนันใช่ไหม

คือทุกวันนี้ที่ผ่านมาก็คือหนูไม่ได้ติดต่อจากทางบ้านเลย
จนเกิดเรื่องเนี่ยพี่เพื่อนของคนที่ตายที่ซี้กับเขา
ที่คอยดูแลหนูที่พี่เขาฝากไว้โทรมาบอกเตยพี่เล็กตายแล้วนะ
ก็เพิ่งจะรู้เมื่อวานตอนสองทุ่มเพราะว่าเมื่อวานยังอยู่ด้วยกันกันอยู่เลยไง
ถ้ามันจบยอมทำใจตั้งแต่แรกว่ามันไม่ใช่ก็จบตั้งแต่แรก

คือเขาก็น่าจะเข้าใจตอนสิ่งที่เขาทำกับหนูตอนที่หนูยังอยู่กับเขา
เพราะเขาก็ไม่น่าตายคนที่น่าตายมันน่าจะเป็นหนูมากกว่าไง

ผู้สื่อข่าวเรายังได้คุยกับนางน้ำค้างชูสายนะคะลูกพี่ลูกน้องของนายสันติ
ซึ่งก็เป็นคนเลี้ยงนายสันติมาตั้งแต่เด็กเลย
สันติก็คือผู้ตายนะคะเราเจอเธอระหว่างติดต่อรับศพค่ะ
แล้วเธอก็เปิดแชทไลน์ให้คุณระวีการดูด้วยนะคะ

สันติไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังเลย
แต่พอพ้นโทษคดียาเสพติดออกมาไม่นานเนี่ย

ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะต้องมาจบชีวิตแบบนี้นี่ค่ะ
เหมือนคืออยู่ก็ไลน์มาขอโทษ
บอกว่าจะไปไหว้ไลน์มาบอกรักซึ่งเธอบอกว่ามันผิดปกติ
อืม บอกว่าขอโทษด้วยที่ไม่ได้ติดต่อเลย
มีแต่ปัญหาเดี๋ยววันที่สิบสาม
แม่กับเจ๊อยากกินอะไรบ้างครับ

ค่ะแล้วก็บอกรักและคิดถึงเสมอ

แม่อยากกินอะไรบอกผม
คือแบบเขาบอกว่าตั้งแต่เล็กอะ
คือไม่มีใครแบบนั่นเขา
ถ้าไม่มีพี่กับแม่เขาก็ไม่รอดอะไรอย่างนี้
รู้สึกเสียใจนะเพราะว่า น้องทั้งคนน่ะนะ
ยังไง ยังไงก็อยากให้ทาง ตำรวจหรือใครที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ช่วยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดหน่อย
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ปากซอยปากน้ำกระจมทองเจ็ดนะคะ

แล้วช่วงเกิดเหตุก็ไม่มีใครกล้าออกมาดูด้วย
เพราะว่าหลายคนก็ได้ยินเสียงปืนก็ตกใจกันแล้วนะคะ
พอตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็รู้
จากชาวบ้านว่าจริงแล้วนายสันติเนี่ยเป็นคนเริ่มก่อน
ก็คือนายสุชาติเขาให้การรับสารภาพแล้วก็บอกว่านายสันติเป็นคนยิงเขาก่อน

ชาวบ้านที่อยู่แถวปากซอยฝั่งน้ำเหนือเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นตามนั้นจริง
นายสันติเป็นคนยิงนายสุชาติก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็คือนายสุชาติก็กลับไปเอาปืนที่บ้านแล้วก็มายิงนายสันติจนเสียชีวิต
เราไปถามชาวบ้านที่ขี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์เลยแหละ
ไม่รู้ล่ะว่าสองคนนี้ไปทะเลาะที่ไหนกันมา
แต่ระหว่างที่นายสุชาติมานั่งคุยกับเขาเนี่ย
อยู่นายสันติก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่หน้าวินแล้วควักปืนออกมาจ่อยิงนายสุชาติเลย
แถมยังสาดกระสุนรัวประมาณห้าถึงหกนัดนะคะ
ทุกคนก็วิ่งหนีตายกันโอละหมานเลย
ซึ่งจุดนี้มีกล้องวงจรปิดของกรทม
แล้วก็กล้องร้านค้าบางส่วนที่วันนี้ปิดทำการนะคะ

ก็เขาไม่ได้คนแถวนี้ก็ไม่เคยเห็นหน้าก็เขามีเรื่องอะไรกันมาก็ไม่รู้ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละเพิ่งเคยเห็นเขา พี่ชาติเขาก็นิสัยดีเขาก็รู้จักกันเขาก็เป็นผู้ใหญ่
ทีนี้มีข้อมูลย้อนหลังจากที่พี่วินคนนี้เจอมาอีกนะ ย้อนกลับไปอีกค่ะ แล้วฮะ
เพราะว่าเราได้ไปคุยกับญาติของทางฝั่งของนายสันตินะคะเพราะว่าไปที่วัดเนี่ย
เขาบอกว่าจะมีพิธีสวดอภิษฐรรมสามคืนก็เลยได้ไปคุยกับญาติญาติบอกว่า
สันติยิงก่อนจริงอันนี้ยอมรับแต่ก่อนหน้าที่สันติจะไปยิงอะก็สุชาติมาหาเรื่องก่อน ครับ
มีคนเล่าบอกว่าเห็นสองคนนี้ไปทะเลาะกันอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเป็นจุดแรกเลย
แล้วจุดนั้นน่ะนายสุชาตินะคะคว้ามีดจะแทงนายสันติ เดี๋ยวเรามีภาพจำลองเหตุการณ์ให้ดูด้วยนะคะ
เขาบอกว่าพอทะเลาะกันที่ร้านอาหารแล้วเนี่ยนะนายสุชาติ คว้ามีดจะแทงนายสันติ
ก่อนที่นายสันติจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหยิบปืนแล้วบอกว่าเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
หลังจากนั้นนายสันติก็กลับมาหานายสุชาติแล้วก็รัวยิงตรงหน้าวินมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะ
เมื่อสักครู่นี้วินมอเตอร์ไซค์เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังซึ่งมันอยู่ห่างจากร้านอาหารจุดแรกที่ทะเลาะกันเนี่ยสองร้อยเมตร
หลังจากนั้นนายสุชาติก็วิ่งหนีเข้าไปเอาปืนในบ้านพักของตัวเองแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังนายสันติไป
ระหว่างนั้นนายสันติหยุดรถจอดคุยกับเพื่อนที่ปากซอยปากน้ำกระโจมทองเจ็ดนายสุชาติที่ขี่รถตามมาทันก็จ่อยิงนายสันติตายตรงนั้นเลยซึ่งเขาบอกว่าญาติเนี่ยถ่ายคลิปตอนเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนายสันติเอาไว้ด้วย

เหมือนขับรถออกแล้วค่ะชะล่าใจไปแล้ว
แล้วคู่กรณีอีกคนนึงเขาก็ขับรถตามมา
มันเร็วมากเลยค่ะแบบประมาณห้านาทีได้
ไปเห็นพี่เล็กปุ๊บก็คือว่าเขาตาค้างแล้วอะ

ก็
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหานายสุชาติฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ
ข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และข้อหายิงปืนในที่สาธารณะด้วยนะคะ
ซึ่งนายสุชาติปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์ด้วย
ตำรวจก็จะนำตัวนายสุชาติไปฝากขังวันพรุ่งนี้ที่ศาลอาญาตลิ่งชันนะคะ